ต่อกันที่เหตุการณ์ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นวงกว้าง
ก็คือกรณีของคลิป
พ่อที่ถูกตำรวจและทหารเข้ามาควบคุมตัวในโรงเรียนของลูก
หลังจากที่แม่นั้นได้แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าพ่อมีเรื่องของอาวุธปืนแล้วก็ยาเสพติด
อย่างไรก็ตามครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีการเปิดเผยคลิปอีกมุมหนึ่งก่อนที่พ่อคนนี้จะถูกเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มนะครับ
เป็นการเปิดเผยคลิปออกมาเพื่อที่จะแสดงว่าตำรวจนั้นไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุ
แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับมุมมองของคนที่ดูคลิปนี้
แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลทั้งฝั่งพ่อแล้วก็แม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องของการแย่งสิทธิ์ในการดูแลลูก

นี่เป็นคลิปภาพก่อนเกิดเหตุการณ์ตำรวจทหารเข้าจับกลุ่มนายทาราเวลาแจ้งพ่อของเด็ก
คลิปนี้เป็นจังหวะที่นายทาราสังเกตเห็นแล้วว่า
ตำรวจและทหารเริ่มเข้ามารุมล้อมและรู้แล้วว่ามาจากแม่เด็กจะมาแย่งลูกจากเขาไป
ทำให้เขาต้องปกป้องลูกสาวทั้งสองคน
นายทาราเล่าว่าที่ผ่านมาแม่เด็กเคยมายื้อแย่งลูกแบบนี้หลายครั้ง
ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สี่และถือว่าเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุด
นั่นก็คือเหตุการณ์ในคลิป และทุกครั้งจะเป็นลักษณะเดียวกัน คือการพาเจ้าหน้าที่มา
เขาจะกระชากเสื้อผมอย่างเดียวให้ผมหยุดบอกว่าเฮ้ยมึงหยุดนะ
แล้วก็มาสั่งให้ทหารมาจับผมว่าอย่าให้มันไปคือสั่งผมได้ยังไงครับคือ
ทั้งทั้งที่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดและลูกผมก็จะเอาไปที่บ้านไม่ใช่ว่าเอาไปไหนเลย
ตอนเห็นในคลิปนะครับแวบแรกก็คือตกใจครับว่าทำไมมันออกไปรุนแรงอย่างนั้น
อันนั้นผมผมไม่รู้เลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่โดนกระชากเสื้อแล้วลูกผมกระเด็นไปเนี่ย
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยคืออยู่ท่าที่โดนจับอย่างนั้นแหละครับทำอะไรไม่ได้เลย
ส่วนทางด้านแม่ค้าที่ไลฟ์เฟซบุ๊คเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่จับพ่อเด็ก
แม่ค้าเล่าว่าตอนเกิดเหตุเธอเองไม่ทันได้ตั้งตัวว่าจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาไลฟ์เฟซบุ๊ก
แต่เป็นเพราะเห็นว่าคนที่ถูกกระทำเป็นพ่อของเด็กที่เคยรู้จักกัน
เนื่องจากเห็นผู้ชายคนนี้มาเฝ้าลูกสาวที่โรงเรียนเป็นประจำทุกวัน
เมื่อเห็นเหตุการณ์ว่ารุนแรงขึ้นจึงตัดสินใจไลฟ์เฟซบุ๊คเพื่อเป็นหลักฐาน
ตอนแรกยังไม่คิดว่าจะจะโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์หรอกเออเห็นเป็นพี่เขา เห็นพี่เขาว่ารับมารับลูกทุกวันคือแบบเราก็คุยกับเขาอะค่ะว่าเขาต้องมารับลูกมามาเฝ้าลูกตอนกินข้าวตอนกลางวันแล้วก็เคยเลยแบบเห็นพี่เขาเดินลงมาแล้วใช่ไหมคะ
ด้านนายวานิชกันดิตหรือทนายบอยทนายความของพ่อเด็กชี้แจงว่า
หมายสารเดิมที่เป็นการตัดสินของศาลชั้นต้นนั้นในวันเกิดเหตุไม่สามารถบังคับใช้ได้
เนื่องจากพ่อของเด็กได้ยื่นอุทธรณ์ไปแล้ว
ดังนั้นกรณีที่สังคมมองว่าศาลชั้นต้นพิพากษาให้สิทธิ์ในการคุ้มครองเป็นของแม่เด็ก
ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องที่คนเป็นแม่จะทำ
แต่ต้องทำให้มันถูกต้องตามขั้นตอนโดยการนำไปยื่นคำร้องต่อกรมบังคับคดี
และต้องมีเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีมาพูดคุยเจรจากับทั้งสองฝ่าย
คดีศึกแย่งลูกกันในครั้งนี้แต่ละฝ่ายก็ต่างมีข้อมูลของตัวเองออกมายืนยันและชี้แจง
ทั้งฝ่ายพ่อและฝ่ายแม่ แต่ทั้งนี้ทางออกที่ดีที่สุดในเรื่องนี้ สังคมล้วนมองว่า
ทั้งสองฝ่ายควรหันหน้าพูดคุย ประนีประนอมกัน
และที่สำคัญไม่ควรทำอะไรที่กระทบจิตใจของเด็ก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน